ไปต่อดีกว่าไม่รอแล้วนะฮะเพราะว่า
คุณผู้ชมรู้จักเกจิท่านหนึ่งที่ล้านนาหรือเปล่าชื่อว่าครูบาน้อย
ครูบาน้อยเตดปัญโยท่านกำลังจะเข้านิโรธกรรมสามวันสามคืน
ก็มีการจุดประทัดเป็นหมื่นดอกชาวบ้านก็แห่ไปดูหางประทัด

มีตัวเลขท่านจะเข้านิโรธกรรมต้องสามวันสามคืน
ขอดูตัวเลขหน่อยละกันนะฮะท่านครูบาน้อยเตชะปัญโยนะขออภัย
เป็นเกจิดังของล้านนาเขาแหละนะฮะเนี่ยเสียงประทัดดังขึ้นปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเป็นหมื่นดอก ไม่ได้มีใครสนมีดิฉันอยากรู้อย่างหนึ่งมีใครนับเสียง
เป็นการจุดขึ้นเพื่อเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ในการเข้าปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่านิโรธกรรมของพระครูสิริศีลสังวร
หรือว่าครูบาน้อยเตชปัญโยอายุหกสิบเก้าปี
เป็นเกจิอาจารย์ล้านนาชื่อดังเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล
ตำบลชมพูอำเภอสรพีจังหวัดเชียงใหม่
นี่ดูกันเลยละกันไม่ต้องพูดมากนี่

เลขประทัดมันอะไรหน้าผ้าสีแดงมันก็มีทั้งสองตัวสามตัว
ร่วงหล่นลงมาหลังจากจุดเสร็จก็ไปรอรับดูซะหน่อยสิ

ผมไม่พูดนะข้างล่างมองไม่เห็นอะผมไม่พูดนะ

แต่คุณผู้ชมจะมองแล้วแต่จะจินตนาการเอา

ลูกศิษย์ก็เลยขอถ่ายภาพถ่ายภาพไปดูที่บ้าน ถ่ายภาพหาง ถ่ายภาพลูกศิษย์
ทีนี้การเข้าปฏิบัติธรรมนิโรธกรรมของครูบาน้อยในครั้งนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้ว
ภายในสถานปฏิบัติธรรมเป็นกระท่อมกว้างสักห้าวายาวห้าวาคุณผู้ชม
มุงด้วยฟางครับในเขตราชวัฒน์เจ็ดชั้นหรือว่ารั้วไม้ไผ่
ท่านจะเข้าไปสามวันสามคืนโดยที่ไม่ฉันพัฒนาหารเลย
ฉันเพียงน้ำที่มาจากวัดที่มีนามอันเป็นมงคลเก้าวัด เพียงบาทเดียวเท่านั้น
นี่บาทนี้บาทเดียวเท่านั้นฉันแต่น้ำนะฮะ
โดยในพิธีนั้นได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนสิบสองรูปเข้าร่วมแล้วก็ทำการตรวจสอบภายในกระท่อม
ก็มีน้ำบาทเดียวจริงอย่างที่ครูบาน้อยท่านได้บอกไว้ในการอุปโภคและบริโภค
ซึ่งในพิธีครูบาน้อยมีการอัญเชิญทงชัยชนะปราบมารบันดาลโชคมหาลาภ
ซึ่งเขียนกระถาไว้เต็มผืนผืนนี้คุณผู้ชมมองให้ดีนะ
มีการเอาขึ้นสู่ยอดเสาเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงการเข้านิโรธกรรมนะครับ
สำหรับวันออกนิโรธกรรมคือ สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา หกโมงเก้านาทีครับ หกโมงเก้านาทีนะฮะ
ในวันที่ออกนิโรธกรรมนั้นจะมีพิธีบายสีสู่ขวัญแล้วก็สะดอกเคราะห์แบบล้านนาโบราณด้วย
พร้อมกับแจกวัตถุมงคลให้กับลูกศิษย์ที่ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้
ใครจะไปก็ไปแล้วกันนู่นอยู่เชียงใหม่นะครับ
อีกไม่กี่วันก็ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆค่อยๆทยอยกันมานะคะ